มาต่อที่ดราม่าสนั่นเมืองสุราชธานีครับ

แต่เป็นยูนิฟอร์มก็คือเป็นผ้าถุงปาเต๊ะ

แต่ถูกรบพอของห้างมาตำหนิว่า
มาห้างมาใส่ผ้าถุงมาได้ยังไง

โอ้นี่ฮะกลายเป็นดราม่าเลย
นี้ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก ใช่ใช่ใช่
มันน่าจะเป็นความเข้าใจผิดแหละของพี่รบพอท่านนี้

บอกว่าตัวเขากับพี่สาวเป็นนักเรียนปวชแผนกการโรงแรม

คือเมื่อวานเขาเลิกเรียนเสร็จปุ๊บเขาก็ไปที่ห้าง

ไปซื้อวัตถุดิบในการเรียนก็คืออาหงอาหารในการทำอาหาร
เพราะเขาเรียนการโรงแรมเนี่ยชุดแบบนี้เนี่ยเขาใส่ผ้าถุงแบบนี้นะครับ
คือขณะที่กำลังเดินซื้อของอยู่รบพอเดินมาตำหนิว่า
ทำไมน้องผู้หญิงใส่ผ้าถุงมาเดินห้างไม่เหมาะสมเลย

ที่สำคัญเนี่ยก็คือเขาเป็นประเพณีเขาใส่กันมานานแล้วนะพี่
ในวันมงคลต่างก็ใส่ดูเป็นเอกลักษณ์เป็นวัฒนธรรมต่างอะไรแบบนี้
มันไม่เหมาะสมตรงไหนก็มีการพูดคุยแต่ว่าจังหวะที่เขาคุยกันเขาก็พูดจา
แบบน้ำเสียงปกติดีไม่ได้มีการขึ้นทรงขึ้นเสียงอะไร
เอาหลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับทางห้างโทรมาเลยครับมาขอโทษ
บอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางมาหามามอบกระเช้า
เพื่อแสดงความรับผิดชอบถึงโรงเรียนนี่ฮะเกิดเป็นภาพนี้
ด้านผู้ช่วยผู้จัดการของห้างออกมาชี้แจงยืนยันแบบนี้ว่า
ห้างไม่ได้มีนโยบายควบคุมการแต่งกายของลูกค้าอยู่แล้ว
สามารถแต่งได้อิสระเลยภายใต้กรอบของกฎหมาย
ส่วนรบพอคนดังกล่าวอ้าวห้างให้ออกจากพื้นที่ไปแล้วนะครับ
แล้วก็จะมีการลงโทษต่างอะไรอะไรแบบนี้นะฮะก็เป็นอำนาจของบริษัทต้นสังกัด
เพราะว่าเป็นบริษัทอัลซอร์ที่เขาว่าจ้างมาอีกทีหนึ่ง
แล้วแต่บริษัทจะจัดการแต่ว่าล่าสุดทางห้างก็ให้รบพอคนนี้
ออกจากพื้นที่ของห้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ